คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
โดยประมาณมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะจ๊ะ
เอาล่ะเรื่องข่าวสารมีให้ติดตามกัน

เรื่องของสถานการณ์การระบาดของโควิดสิบเก้ามันก็ยังมาอย่างต่อเนื่องอะเนาะ
พูดคุยกันทุกวันนะคุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพไหนอยู่จังหวัดอะไร
ต้องระวังตัวให้ดีอย่างเต็มที่
พูดถึงเรื่องของอาชีพแล้วก็มีข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ
จากทางสบคนะครับ เรื่องของอาชีพต่างๆกับจำนวนที่ไปติดโควิด ใช่ค่ะ
คือมันมีความเสี่ยงแตกต่างกันออกไปในแต่ละอาชีพ

ถูกต้องไม่ต้องตื่นตกใจว่ามันจะเป็นตามนี้
เราเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแต่นี่เป็นข้อมูลที่สบคเขาเปิดเผยออกมา

กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงที่จะติดโควิดมากที่สุดนะคะ
อันดับสิบคือช่างและวิศวกรสถาปนิก
อันดับเก้าค่ะพนักงานห้างสรรพสินค้า
อันดับแปดพนักงานร้านอาหารและเครื่องดื่ม
อันดับเจ็ดพนักงานทำความสะอาดอันดับหกนักเรียนนักศึกษาโอ้โห
ครับนี่แค่ห้าอันดับหลังดิฉันว่าก็สูสีกันแล้วนะ
เอามาดูกันที่อันดับห้ากันบ้างนะครับก็คืออาชีพรับจ้างครับ
อันดับที่สี่นะครับคือพนักงานโรงแรม
อันดับที่สามสายงานก่อสร้างไงที่มีการปิดไปตอนนี้นะครับ
แล้วก็อันดับที่สองพนักงานบริษัทอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
และอันดับที่หนึ่งนะครับอาชีพที่โอ้โหสุ่มเสี่ยงการติดโควิดมากที่สุดก็คือ
อาชีพค้าขายที่เขาบอกออกมาเป็นแบบนี้เพราะเขามีเรื่องของตัวเลขมายืนยันนะ
ในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อเขาก็ถามแล้วว่าประกอบอาชีพอะไร
แล้วไปรับเชื้อมาได้อย่างไรนะต้องบอกว่าคืออาชีพค้าขายเนี่ยที่ขึ้นที่๑
ก็ถือว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าเห็นใจแล้วกันผมบอกว่าน่าเห็นใจแล้วกัน
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องพบเจอกับคนในแต่ละวันมากหน้าหลายตา
ไม่รู้ด้วยว่าใครมาจากไหนและแต่ละคนก็ต้องทำมาหากินนะเนาะ
เพราะบางคนหาเช้ากินค่ำแล้วบางครั้งบางครั้งอันนี้ผมเข้าใจนะยุคนี้สมัยนี้
เรื่องของเงินทองเนี่ยบางทีเขาจ่ายด้วยการจ่ายทางออนไลน์แล้วก็จริง
แต่บางคนในตลาดส่วนใหญ่บางทีก็ยังใช้เงินสดอยู่ ใช้เงินสดทอนสะดวกกว่า
คือเงินสดบางทีมันก็เป็นตัวที่จะแพร่เชื้อได้เหมือนกันแต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปกลัวระวังเรื่องของธนบัตรนะ
คือถ้าระวังตัวให้ดีมีการล้างมือบ่อยมันก็พอช่วยได้
ใช่ค่ะแต่นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลว่าอาชีพค้าขายจึงเป็นอันดับหนึ่ง
แต่ถ้าหากมองดีอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่น่ากังวลน่าเป็นห่วงไม่แพ้กันก็คือ
คุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นั่นแหละค่ะ
คอยดูแลคนป่วยคนไข้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ที่สำคัญทำงานกันหนักหน่วง
บางคนเรียกว่าควงเวรหามรุ่งหามค่ำทำงานกันตลอดแทบจะไม่ได้พักเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยณพื้นที่ตรงนี้นะเราเห็นเรารายงานข่าวกันทุกวัน
เราก็ได้เพียงแค่ส่งกำลังใจให้แล้วก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารการทำงานของเจ้าหน้าที่
ว่าทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกอาชีพเหมือนกันนะคะ
ในการที่จะต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นต่อสู้กับโรคคือเราเองก็ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรง
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วย คือจะบอกแบบนี้ว่าทุกอาชีพมีความเสี่ยงใกล้เคียงกันหมดแหละ
สถานการณ์แบบนี้อย่างเราเราเองเราก็อยู่ในความเสี่ยงเหมือนกัน เราก็เจอผู้คนมากมายหลากหลายเหมือนกัน
แต่เราเองก็ป้องกันตัวเองทั้งใส่หน้ากากทั้งเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยนะคะ
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสสามกันบ้าง

หลายคนก็รู้กันแล้วแหละเพราะว่าเงินเนี่ยก็เริ่มเข้าแล้วเนาะ
แต่จะให้ดูกันหน่อยแล้วกันว่าเงินเข้าแล้วเนี่ยคุณฮะเอาเงินเนี่ยไปซื้ออะไรได้บ้าง
แล้วก็ซื้ออะไรไม่ได้บ้างต้องรู้นะเรื่องนี้

นี่แหละฮะผมบอกเรื่องของสินค้าที่ซื้อไม่ได้ดีกว่า

แล้วก็บางอย่างก็ซื้อได้ด้วยนะไอ้ที่ว่าซื้อไม่ได้เนี่ยคืออะไรบ้าง
เฟสสามที่ว่ากันว่าห้ามเลยเอาไปใช้ไม่ได้
เนี่ยฮะก็คือมีสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซื้อไม่ได้นะ
ยาสูบก็คือบุหรี่นั่นแหละซื้อไม่ได้
บัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรไม่เกี่ยว บัตรกำนันอย่างเดียว

บัตรเงินสดซื้อไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงพวกสินค้ารูปแบบอื่น
พวกพรีเพศพวกชำระบริการล่วงหน้าก็ไม่ได้
ส่วนที่ได้ก็คือของใช้ของกินทั่วไปสินค้าอุปโภคบริโภคค่าบริการ
บอกหรอกว่าซื้ออะไรได้บ้างแต่ซื้อไอ้ที่ซื้อไม่ได้มาบอกหน่อยแค่นั้นเอง
และย้ำกันตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียน
ตอนนี้บอกคุณผู้ชมหน่อยว่ายังมีสิทธิ์เหลือนะ
เข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์คนละครึ่งดอตคอม
ส่วนใครที่ลงทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน
ก็ไปยืนยันตัวตนได้ตลอดเวลาไม่มีเงื่อนไขไม่มีหมดเขต
นะคะก็ลงทะเบียนไปยืนยันตัวตนไปแล้วจะได้รับสิทธิ์กันนะ

ครับคุณผู้ชมฮะยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยทักทายกันได้นะ
บ่ายแบบนี้อยากจะได้ข้อความทักทายจากคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะ

ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไปหาคำตอบกันหน่อย
เอ๊ะคุณยายคนนี้ถือแบงค์พันธุ์มาซื้ออะไรทำไมถึงได้ฮาขั้นนัมเบอร์วัน
กลับมาต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมหา
ยามบ่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับ
สมมุตินะครับหากคุณผู้ชมท่านผู้ชายเราเนี่ยครับ
ไปเจอสาวๆสวยๆถูกอกถูกใจจะทำอย่างไร
พักไว้ก่อนนะครับคิดไว้ในใจก่อนครับไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
ช่ายสวยจังเลย

แบบนี้ไม่ได้เจ้าชู้หรอกครับ
แค่เป็นคนแพ้คนสวย

สาวสวยจังสาวสวยจัง
โอ้โหนชาติยกนิ้วให้ใจกล้าจริงๆ
เดินเข้าใส่แบบไม่เกรงใจอะไรเลย
คลิปต่อไปเป็นเรื่องราวสีสัน

เมื่อปล่อยให้เด็กเขาเรียนออนไลน์ตามลำพัง
ไอ้หนูแต่งตัวเป็นทันจิโร่
ตัวเอกในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเสียด้วย
แม่แถมใส่หน้ากากแบบอิโนสุเกะ
ไม่รู้นชาติออกเสียงสำเนียงถูกต้องหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวก่อนจะวิ่งไปไหนล่ะครับ

งานนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องและเรียนได้
ถ้าหาดาบไม่เจอน้องจะมานั่งเรียนได้ไหมครับนี่

ถ้าใส่แล้วเรียนสนุกลุกนั่งสบาย

ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

แหมจะเรียนออนไลน์ทั้งทีนะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้ครบหน่อย
ใช่ เนาะเป็นความสุขของน้องๆอะถ้าเรียนดีแล้วยังไงซะแต่งยังไงก็ไม่ว่าหรอก คุณผู้ชมฮะดูเรื่องของการเรียนออนไลน์ใช่ไหมหลายๆโรงเรียนเขาก็ยังต้องเรียนออนไลน์กันต่อไป เพื่อเป็นการเรียกความสนใจให้กับนักเรียนคุณครูเขา นะเพื่อความบันเทิง ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะคุณชนะ
ด้วยว่านักเรียนจะเรียนไหวไหมเนี่ย นักเรียนไม่ได้เข้าผิดช่องนะคะ ตอนนี้อยู่ที่การเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษาระดับชั้นม สาม ค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ ระหว่างที่รอเรา
สามารถลุกขึ้นฟ้อนได้นะลูก ขออนุญาตนักเรียนปิดไมค์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราสามารถคุยกันในช่องทางการแซดได้ค่ะ ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ คุณครูค่ะจัดเต็มมาก
เป็นผมผมไม่เรียนแล้วกลัว ก็ดูแต่งมาสิ แต่งมาให้เรียน
ก็แต่งมาอย่างนี้ใครจะไปกล้าเรียนเรา
เอาจริงมันก็หลอนนิดนึงนะคุณนะ

แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยผมว่านะมันน่าจะเป็นกระแส

เรื่องของเรื่องการแต่งให้ปากแดง
คือบางคนบอกว่าถ้าปากไม่แดง
ไม่มีแรงสอน ครูก็เลยทาแสดงซะแบบว่าเลอะ ใช่

แต่ดิฉันสะดุดที่ตาและคิ้วอะคุณ
ฉันกำลังมองในตาครูอยู่ไหนคะ
คุณเหลือกตาหรือคุณลืมตายังไงคะอันนี้อาจจะร้อนนิดนึง
แต่อย่างนี้มันเป็นการดึงดูดความสนใจให้กับนักเรียน

บอกตรงบางทีเรียนไปมันง่วงนะ

ค่ะแต่คุณครูคนนี้สอนภาระศึกษา
ก็น่าจะสอนสุขศึกษาอะไรสักอย่างในวิชาทำนองนี้

ชื่นชมคุณครูทุกท่านที่ทุ่มเทเพื่อลูกศิษย์ของตัวเอง

พูดถึงครูแล้วไปพูดถึงนักเรียนกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้หลายโรงเรียนยังคงเรียนออนไลน์

ถ้าไปเรียนก็ต้องแต่งตัวตัดผมให้ถูกระเบียบใช่ไหมคุณชนะ
แต่งให้มันถูกระเบียบ

แต่ว่าถ้าจะไปตัดที่ร้านเนี่ยอาจจะกังวลเรื่องของโควิด
คุณพ่อเขาก็เลยตัดให้หนูน้อยคนนี้เลย
แต่ว่าพ่อครับมันไม่ถูกใจอะครับ ผม

เศษมันจะร้องทำไมเนี่ย

ไม่ได้ดีใจเสียใจ
คือกลัวออกมาไม่หล่อ

ออกมาแล้วไปโรงเรียนแล้วเขินเพื่อนอายเพื่อนไง
คุณชนะคุณในฐานะที่เป็นผู้ชายเหมือนกันคุณเข้าใจหัวอกน้องเขาใช่ไหมคะ

จริงนะสมัยเด็กเราก็ไม่อยากจะตัดผมสั้นที่เป็นทรงนักเรียนนักหรอก

แล้วมันรู้สึกแบบว่ามันไม่เท่มันไม่คูล
สมัยผมเขาเรียกว่ามันไม่จ๊าบ
จ๊าบเลยทรงผมมันไม่จ๊าบ

ไม่เข้าใจฉันคนละยุคกับคุณ
เอาเป็นว่าน้องเขาก็รู้สึกว่าแบบไม่พอใจอะนะตามภาษาเด็กแต่ว่า
ก็ต้องตัดนะเพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบ
เออมีให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยเหมือนกันนะคะ

อาบน้ำเราบ่ถ้าเปลี่ยนเขาจะไปเอาผาเช็ด
ทาแป้งเขาฮอดหูดังบัดเนี่ย
ฮอดหูเอ้าลูกเสียทีเนี่ย
มึงเสียบ่ถือใช่ไหม
โอ้ยผู้ใดสอนหนูเสียด้วยเนี่ย
อุ้ย เอา

โอ้ยหงุดคนหรอกงุงเสียถอดนั้นด้วย

มันจะยืดยาวยังไงต่อล่ะคุณชนะ
ทรงผมก็กินขาดแล้วดูการใส่เสื้อดิ

นี่ดังมากเมื่อสมัยฟุตบอลโลก
ถ้าผมจำไม่ผิดนะปี

ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ โรนัลโด โล้นทองคำ ตรงนี้ ตัดเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะ
ทรงไดโกโร ไดโกโร สมัยนั้นยุคนั้นดังมาก เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
โรนัลโดตัดทรงนี้แล้วดังสุดๆแล้วกำลังฟอร์มฮอตด้วยอ้าวแต่น้องคนนี้
แหมอนาคตไกลตัดทรงผมแบบโรนัลโดในยุคนั้นซะด้วย เผลอๆฝีเท้า โอ้โห
โตมาอาจจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ใส่เสื้อบอลหรือเปล่า?
ก็ใช่ไงเสื้อบอลด้วยน่าจะเป็นนักฟุตบอล
ดีตามรอยนักเตะคนดังกันไปนะลูกนะ จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มันเป็นโมเมนต์หนึ่งในชีวิตแหละตอนเด็กมันต้องมีอะไรแบบนี้เป็นสีสันโตขึ้นมา

ตอนสมัยเด็กถ้าผมทรงที่เคยตัดนะนอกเหนือจากทรงนักเรียนก็คือ

แล้วคุณก็หวังว่าคุณจะตัดแล้วหล่อแล้วดูดีแบบเขาอะเหรอคะ ใช่

ถ้าไม่มีหูก็ปลาไหลเลยตอนนั้น
ผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไป
ค่ะไม่น่าทุกวันนี้คุณถึงใส่ใจกับการดูแลเส้นผมมาก

คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของการปลดกระดุมกันหน่อย ปลดกระดุม
ปลดกระดุมบางทีมันใส่แน่นไปมันต้องปลดออกเหรอ

ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่เขาคุยกัน
คุณแฟนผู้ชายผู้หญิงเขาคุยกันเรื่องการปลดกระดุม
ฮะ อ้วนปลดกระดุมให้หน่อยอ้วนปลดกระดุมให้หน่อยกระดุมให้หน่อย อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้
คิวค่ะ

ทำไมไม่บอกให้ชัดเลยให้ปลดกระดุมไหน
ไม่ต้องบอกเขาก็ยื่นแขนไปให้แล้วไง

แขนเสื้อเนี่ยจะกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวเนี่ย
เราก็นึกว่าคงจะอึดอัด
ก็เลยแบบว่าปลดกระดุมตรงนี้

ไม่รู้จริงบอกเลยว่าไม่รู้

นะ ขอโทษที่คิดว่าจะไปปลดตรงนี้ ขอโทษที่ขอโทษที่

นี่ไงก็เลยเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
บอกว่าแหมก็มันชินล่ะสิ
มันแค่คิดไปเองตามสัญชาติยาน
เอางี้ละกัน บอกกันก่อนปลดกระดุมมาปลดตรงไหนเอาเป็นว่า
เช่นเดียวกันกับการขอให้ปลดตะขอ
มันยังไงคุณชนะช่วยอธิบายหน่อยสิ

เพื่อนคุณอีกแล้วคนเดิมแน่เลย

บอกว่าให้ช่วยปลดตะขอให้หน่อยรู้ไหมทำไง
ทำไงล่ะ นี่เลยอ้อมแล้วก็บีบ
เดี๋ยวเดี๋ยว

แล้วโชว์ตะขอแบบมือเดียวด้วย
เอางี้เอางี้ดิฉันว่าคนเข้าใจเขาก็มี
คนไม่เข้าใจอย่าไปอธิบายเยอะดีกว่านะ
ปล่อยให้ผ่านไปแต่ให้เป็นเรื่องราวของความคล่องแคล่ว

ในการติดปลดกระดุมปลดตะขออะไรก็ว่าไป

ดีแต่ทีนี้คุณผู้ชนะ
คุณเป็นคนยุควัยจ๊าบถูกไหม

อดุลเอ้ยหญิงรู้จัก

จะมาถามชายรู้จักมันธรรมดา

หญิงรู้จักชายรู้จักก่อน

เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นไปดู

แล้วอีเจ้าแซดคุยกันซุมื้อนี้เน้นไผ
เจ้าเล่นนอกบทไม่รู้จัก
มื้อนี้เจ้าสิได้รู้จัก

คงจะได้รู้จักกับยมทูตเป็นแน่
หรือไม่ก็รู้จักกับหมอช่วยรักษาให้ที
คงจะแตกหลายแผลเย็บหลายแผลอยู่เหมือนกัน

ตกลงไอ้ที่ในแชทเนี่ยเป็นใคร
รู้จักไหมอับดุลตอบมาเดี๋ยวนี้

เอาจริงไม่ได้ผิดพลาดที่ไปคุยกับคนอื่นเหรอ?
จริงคือบางทีผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ว่าเนี่ยเราคุยอะไร
เดี๋ยวนะเรื่องนี้คือประสบการณ์ตรงใช่ไหม
เพื่อนผมเล่าให้ฟังคือ

ถ้าคุณผู้ชายนะยอมยื่นมือถือให้คุณง่าย

แสดงว่าเขาลบแชทออกหมดแล้ว
แต่ถ้าหากว่าเขาอึกอักลีลา
เล่นตัวแปลว่า
มีเรื่องแน่นอนมีอยู่ในนั้นแน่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
ยังไงก็เอาแบบจริงใจต่อกันจะดีกว่า
นะคุณชนะไปป่อ ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณคุณดูคุณอ่านเร็วอ่าน
คุณเห็นไหม ไตป่อต่อไป
ถูกต้องต่อไปดิฉันจะเล่าเรื่องนี้นะฮะ
เป็นเรื่องราวของการไปซ้อมมวยโอเค
ซ้อมมวยแล้วก็ต้องมีเทรนเนอร์ถูกต้อง
คุณไปดูผู้หญิงคนนี้เขามีเทรนเนอร์สองคนนะ

เซคุณชนะแล้วถีบเราเป็นผู้หญิงอะ

แต่คุณมาถีบเราก่อนแบบนี้เอ้าเราจะยอมได้ไง

สันนิษฐานว่าคนที่ถีบน่าจะไม่ใช่เทรนเนอร์แล้วแหละ
เอ้า แล้วเป็นใครอะครับ

หรือผู้ชายคนพิเศษ

นั่นคืออะไรครับน่ะทำไมมันมัน

นี่โอ้โหดิฉันว่าแรงเยอะขนาดนี้แล้ว
ดูมาเต็มขนาดนี้

ผู้หญิงเนี่ยนะเวลาเขาโมโหนะ

เปรียบความรู้สึกโมโหของผู้หญิงเนี่ยเหมือนพายุ
โอ้ แต่ถ้าผู้หญิงเขาเวลาน่ารัก

น่ารักราวกับดอกซากุระที่โปรยปลายลงมาในช่วงหน้าหนาว
แล้วช่วงนี้คุณเจอดอกซากุระหรือว่าเจอพายุ

เอาไปดูเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าสนุกสนุก
เพราะว่าแฟนคนนี้นะบอกเลยนะโอ้โหนิสัยดีมาก
มากคือเรื่องของเรื่องนะฮะไปดูกันหน่อย
เขาบอกว่ามีความรักให้เต็มที่เหมือนเดิมทุกอย่าง
แต่บางสิ่งบางอย่างเขาก็บอกว่าไม่เหมือนเดิม
อะไรที่ไม่เหมือนเดิมไปดูฮะ
รอแบบนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ เจ้าตัวถึงกับออกปากเลยคุณชนะ ไม่หล่อตรงไหน ใส่มัน

ชัดเลยว่า before ในอดีตนะโอ้ดูสิเห็นไหมเห็นเหลี่ยมเหลี่ยมคางไหมเออสันสันจมูกเออคมชัดมาดูปัจจุบัน ก็ก็
เดิม หนวดอะเหมือนเดิมเหมือนยังไง เหมือนที่มีหนวดอะสิ แต่อย่าไปว่ากันเรื่องของ

จิตใจเขายังคบกันอยู่ ถูกต้องไม่ว่ารูปร่างจะเปลี่ยนยัง

อันนี้ดีนะคะก็เป็นเรื่องน่ารักออกมา
ให้ดูกันนะคะเอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณชนะครับเพราะว่า

เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง

เพราะคลิปนี้คุณต้องตั้งใจฟัง

ถ้าใครได้ดมก็ปะลำปำปั๊ม จมูกมีไว้หายใจ ถ้าใครเอาใส่ก็ปะลำ คิวอะ

คุณชิสาคุณลองเจออย่างนี้บ้างไหม

ฟุ๊บ หน้ายังไง

คือภาพภาพตัดไปเท่านี้นะ
เราไม่เห็นเหตุการณ์หลังจากนี้คุณผู้หญิงนั้นเป็นยังไง
แต่คุณผู้ชายหัวเราะร่ามีความสุขมากเลย
อาการอย่างแรกนะผมว่านะสิ่งที่มาเลยนะ

ผมเนี่ยโอ้โหจะแก้ยังไงเนี่ย
ยันยันนี่เลยปอดลงปอดลงปอด

เนี่ยเห็นแบบนี้คืออย่างว่าเขาคงจะสนิทกันมากอะเนาะ

แต่ว่าต้องเตือนไว้ว่าทีใครทีมัน
ทำใครไว้ก่อนระวังจะโดนคืนมากกว่าเดิมด้วย

เอามาถึงเรื่องของน้องแมวบ้าง
คุณชนะเขาก็เลี้ยงแมวแล้วคุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะเลี้ยงแมว
แมวเวลามันจะปัสสาวะมันก็จะมีท่าของมันถูกไหมคะ
แต่แมวตัวนี้สิคะปัสสาวะทีโอ้โห

เอางี้เลยเหรอ คุณชนะคุณเลี้ยงแมว
คุณช่วยอธิบายหน่อยว่าท่านี้มันมีอยู่จริงไหมคะ
คือมันเป็นการสะบัดมากกว่า

บางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ตรงตรง
เออเห็นไหมเราก็ต้องสะบัดมือเหมือนกันแมวมันก็ต้องสะบัดเหมือนกัน

ดูมือผมนะสะบัดอย่างนี้นะคุณอย่าไปคิดว่าสะบัดอะไรนะ
ก็เราเข้าห้องน้ำต้องล้างมือ โอเคเข้าใจสะบัดสะบัดมันแห้ง สะบัดอย่างนี้
ส่วนน้องแมวน้องแมวเขาขับถ่ายเขาปัสสาวะเขาก็เลยต้องมีท่าสลัดของเขาแบบนี้

อย่างนี้นี่เองต้องจำแล้วแหละท่านี้ไม่ธรรมดาจริงปกติเคยเห็นแต่
ยังไงที่คุณบอก คือมันจะเข้าไปในกองทรายบ่อทรายที่เขามีอยู่แล้วอะ
ทำการคุยเขียแล้วก็ปลดปล่อยเรื่องของเขา อย่าไปดูมาก
เอาจริงแมวผมบอกให้นะมันเป็นสัตว์ที่ขี้อายนะ มันไม่ชอบให้เราไปนั่งมองมันเวลามันทำธุระส่วนตัว
ถูกต้องครับคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องของแมวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะให้ดูกันหน่อยเขาว่ากันว่าเฮ้ยบางทีหน้าที่ของ สาวเนี่ยผู้ชายชาตรีก็ทำได้เหมือนกัน
อย่างเช่นเจ้าแมวตัวนี้ฮะ จริงเหรอคะ สามสีทำไมไม่ให้นมลูกฮะ ให้เหลืองให้ทำไมเนี่ยมันมี

ไอ้พวกนี้ก็กินจังนะ โอ้โห เจ้าเหลืองนอนสบายเลยนะให้ลูกแมวดูดนมอะอาการเหมือนคุณชนะเลยชอบสินะ
เคิ้มใช่ไหมคุณชนะเวลามีคนมาดูดนมอะ
หรือยังไง

ดิฉันเห็นว่าแมวตัวนี้เป็นแมวตัวผู้
ซึ่งจริงมันไม่มีนมหรอกเนาะแต่ว่ามันก็นอนสบายให้ลูกแมวดูดนมสบายใจเฉิบ
แล้วฉันก็นึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงแมวไงใช่ดิฉันก็คิดว่าคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่า
เวลาที่เห็นแมวดูดนม

ดิฉันลืมแล้ว ฉันพูดอะไรออกไป
อาจจะว่าแบบนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าแมวตัวนี้เป็นตัวผู้มันคงจะเพิดเพลินแหละ
เพลินไหมล่ะดิฉันถึงถามคุณไงเพลินไหมคุณจะช่วยบอกหน่อย
คือเจ้าแมวตัวเนี้ยมันเพลินแน่ล่ะ นะ มัน มันโดนทั้งดูด ทั้งเลีย ที่หัวนมของมัน อ้าวดูสิ มันนอน นิ่งเลยอะเออ แล้ว คุณน่ะ ค่ะ เออเออเออ
ปกติเห็นคุณบอกว่าแมวจะแมวตัวผู้เนี่ยจะไม่ชอบให้ตัวตัวไหนมายุ่งกับมันถูกไหม เป็นสัญชาตญาณของแมวตัวผู้ที่เป็นนักล่า ใช่

แล้วตัวนี้ อ๋อแล้วคนนี้ล่ะ

ส่วนที่ฉันเป็นแม่ในเวลาลูกดูดนมชอบนะ

อ้าวมนุษย์แม่ไงคุณชนะดิฉันจะบอกให้คุณรู้เอาไว้แค่นั้นเอง
ผมตกใจอยู่คุณบอกว่าเออชอบให้ดูดนม
ก็แม่ไงเป็นแม่ให้นมลูก

ลูกก็ได้ดื่มนมจากเต้าเราเราเองก็ผ่อนคลายไงอันนี้ให้ความรู้นะเนี่ย เออมาถึงเรื่องแมวอีกเรื่องนึง แมวมันมีหลายสายพันธุ์คุณมีมีอะไรอยากจะถามดิฉันไหม โอเค แมวมีเหมือนกันคือเรื่องของเรื่องอะแมวมีพันธุ์และพันธุ์ไทย
พันฝรงฝรั่งสกงสก๊อตติชก็มีเหมือนกัน

ผมอยากจะรู้จริงเลยคุณชิสาคุณรู้ไหมว่าแมวพันธุ์อะไร
ฟังแล้วโอ้โหตกใจ

มันมันแมวแมวแมวพันธุ์ศรีสวาส

ฮะ ซื้อแมวมาใหม่พันธุ์ใหม่ด้วย อ่านไง
แต่ถ้ารู้จะตกใจมากเลยนะ

เอาตกใจไหมเล่า
ตกใจแทบจะพลวดออกมาเลยใช่ไหม
ยังยังยังอั้นไว้ได้อยู่เออแต่ว่าตกใจ
ที่ตกใจที่จะไม่อยู่นี่คือใจนะมันกระเจิดกระเจิงไปเลยค่ะ

เป็นแมวที่ทำให้หลายคนตกใจ
นี่ถ้าไม่มีหน้ากากอนามัยเดี๋ยวจะเห็นชัดมากขึ้นว่ามันน่าช็อกขนาดไหน
ช็อกจนหน้าเปียกหมดแล้ว
สนุกสนานกันไปตามภาษาเพื่อนสาวหยอกล้อพูดคุยกันนะคุณผู้ชม
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวกับหน้ากากอนามัยที่พูดไป
เรื่องของหน้ากากอนามัยเราต้องใส่อยู่ตลอดอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยถูกไหม
ถูกเลย แต่บางครั้งบางคราเราอยากจะกินนั่นอยากจะกินนี่บางทีก็ต้องถอดออกถูกป่ะ
จะได้กินได้เอางี้นวัตกรรมใหม่โอ้โหบอกเลยว่าง่ายมาก
ต่อการที่จะดูดน้ำเข้าไปโดยที่ไม่ต้องถอดหน้ากากเลยครับ
โอ้ แล้วก็ก็หมุนเวลาเราจะกินน้ำใช่ไหมก็หมุนฝาออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็แหย่หลอดเข้าไป พอกินเสร็จใช่ไหมแล้วก็ปิดฝา โอ้โหนวัตกรรมนี้

เออรุ่นฝาเกียวซะด้วย

นั่นน่ะสิยิ่งถ้าเป็นคุณชนะชัยดิฉันว่าฝาเกลียวไม่น่าอยู่

เพราะมันหน้าใหญ่ใช่ไหมแล้วทำไมต้องแซวบูลลี่กันอีกแล้ว
หลอกนะเพราะรักจึงหยอกเล่น
เนี่ยฮะให้ดูแต่ไม่ต้องไปหาทำไม่ต้องไปทำตามนะ

ดิฉันว่าแล้วทำออกมาแล้วหน้าเหมือนปลาเลย
ปลาที่กำลังแบบเตรียมจะงับเหยื่อ
ขำกันไปขอบคุณด้วยสำหรับคลิปน่ารักนี้นะคะ
ถามคุณชนะหน่อยเวลาคุณจะไปงานบวชนะคุณจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมซองไปทำบุญ
สาธุกับเขาไปด้วยนะไปดูเธอคนนี้ดีกว่า

อยากทำอะไรอีกอะ อ๋อ
เตรียมของจะไปงานบวชเขาวันพรุ่งนี้

เวลาเขาโปรยทานกันนะอย่าเที่ยวไปวิ่งไล่เก็บเหมือนเด็ก
ไปไงไปกันเลยแฮ่แฮ่แฮ่ขา

มีงานแล้วไม่ต้องแรงถุงใส่แกงเตรียมมาจากบ้าน
มาช่วยสักพักในงานหิ้วลบบ้านลูกหลานนั่งรอ

เอาตักเอาท่านไรก็เอาทั้งรักทั้งคอเห็นเดินลึงลังข้างหม้อถุงเดียวไม่พอมันคนเอาคนเอา

ใครไม่ทำเจ้นี่แหละทำ

แต่ว่าแกงกับข้าวเงินได้เยอะเลย
โดยเฉพาะเงินโปรยทาน
โอ้โหมาเป็นร่มคันเบอร์เริ่มอะ

โอ้โหคราวนี้เลยเตรียมตัวมาอย่างดีเห็นไหม

มือถ้าถือไหวดิฉันว่าเขาคงเอาไป

แต่ว่าก็เป็นสีสารงานบวช
คนที่เป็นเจ้าภาพเองก็อยากจะให้คนมาร่วมงานเนี่ย

ให้ถือกลับบ้านกันไปคนละถุงสองถุงเป็นธรรมดา

คุณผู้ชมฮะแหม
อยู่กับผมอยู่กับคุณชิสาอย่างนี้นะ

ผมว่าคนวัยเดียวกันกับเรา

เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของ
คนยุคเก้าสิบเขาจะเข้าใจ

มุกนี้มุกวัยจ๊าบอะครับ

ยายจะมาซื้อกาแฟ
ร้านผมขายยาไม่ได้ขายกาแฟจะยาย

เอาสักสามสิบกระป๋อง
ยายสามสิบกระป๋องเอาไปทำอะไร
ยายดูในทีวีเขาบอกว่า กินกาแฟแล้วตา

ยายจะเอาไปให้ตากิน
ยายจะเอาไปให้ตากิน

นี่ อายุปูนนี้แล้วยายยังไม่เลิกอีกเหรอ?

เลิกผัวเก่าจะได้ผัวใหม่

ทำไมอะทำไมเชียตาชอบกาแฟเหรอ?
ตาแกชอบกาแฟและที่สำคัญ
ตาจะได้แข็ง เอ้ยยายอายุปูนนี้แล้วนะ อ้าวหมายถึงตาแข็ง ก็ก็ใช่ไง
ก็ตาแข็ง ตาตาอะไรอะ
ลูกกระตานี่ไง อย่าไปคิดอย่างอื่น
คิดไม่ได้หรอกแหมอายุปูนนี้แล้วมันผ่านประสบการณ์มาเยอะ
หลายคนก็ชอบทำคลิปนี้เป็นแบบฟิลเตอร์นะ
ทำแกล้งเหมือนเป็นคุณยาย ไม่ใช่เป็นยายแก่จริง
ครับนะแต่เรื่องต่อไปนี้ค่ะ
อยากจะให้รู้ว่าอยู่ตัวเดียวมันเหงา
แกล้งเขาให้หายสักหน่อยค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเจ้ากบเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง
แต่ถ้าเป็นผู้ชายอย่างเราเป็นมนุษย์อย่างเราแล้วเราก็ ค่ะ

จุดศูนย์กลาง ของหัวใจ คราวหลัง มาแบบสะกิดดี
อะก็เป็นคลิปน่ารักอีกคลิปหนึ่งมาฝากคุณผู้ชม
ยามบ่ายให้หายเหงากันนะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความ
มาคุยกับเราได้เหมือนกันนะจ๊ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคุณผู้ชมค่ะ
สิ่งดีรอคุณผู้ชมอยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
แล้วกลับมาเจอกันในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้ไม่นั่งเหงาอยู่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรากันเลยดีกว่าพี่นีโน่เมธานีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นวันแรกที่มาคุยกันแบบแปลกประหลาดแบบนี้นะครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ของพี่โน่และเราดีครับ
แต่ดูเวลาแล้วเนี่ยหมดเวลาจริงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพน่ารักของหมาหยอกแมวแมวหยอกหมานะคะ
แล้วก็ติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐกับคุณนัทพงศ์และคุณกระเต็นวราพรกันด้วย
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป